มีสองสามีภรรยาที่ปราจินบุรีนะครับ
นำหลักฐานที่เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายของนายกอบตในพื้นที่ปราจีนบุรี

มาก้าวร้าวไม่ได้เต้พี่เพราะพี่พี่ไม่พี่อะไม่รู้เรื่องแล้วคันนี้พี่มารับ พี่มารับฟังแล้ว
นี่เป็นคลิปที่ทางฝั่งผู้เสียหายนะครับบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ผู้เสียหายที่บันทึกคลิปเอาไว้บอกว่า
นี่ฮะสองสามีภรรยานะฮะเขาชื่อคุณเบนส์กับคุณนุชนะครับ
บอกว่าฝั่งของผู้ที่เข้ามาเนี่ยคือแตงโมนะ
ที่บ้าน โวยวายต่อว่าด่าทอต่างนานามีการข่มขู่ บอกอยากตายหรือเปล่า
สพศรีมหาโพธินะครับที่ปราจีนบุรีท้องที่เกิดเหตุ
เราไปคุยกับฝั่งของคนถ่ายคลิปก่อนนะครับ
ก็คือคุณนุษย์นะครับเธอบอกเธอยอมรับว่าเธอไปกู้เงินมาจาก
แตงโมจริงแตงโมนี่เป็นลูกสะพ้ายนายกอบตในพื้นที่ศรีมหาโพธิ
ซึ่งก็มากับสามีที่ชื่อเต้ในคลิปนั่นแหละเธอบอกเธอไปกู้มาหลายครั้ง
รวมเป็นเงินทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่น บาท รวมดอกเบี้ยด้วยเนี่ยจะเป็น
เขาคิดอัตราดอกเบี้ยแบบรายวันนะ จ่ายเป็นรายสัปดาห์ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
จ่ายสี่หมื่นสี่และวันศุกร์หนึ่งหมื่น รวมแต่ละสัปดาห์เธอต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
จากที่กู้มาสี่แสนสี่นี่นะฮะเป็นการกู้แบบไม่มีหนังสือสัญญา
แต่มีสลิปการโอนเงินที่เธอโอนไปให้แต่ละครั้งเธอบอกเธอยอมรับว่าเธอจำเป็นต้องใช้เงิน
เลยต้องไปกู้เขาแม้ดอกเบี้ยจะมหาโหดที่ผ่านมาส่งไปเนี่ยต้นไม่เคยลดเลย
เธอบอกเธอเอามานับเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยเธอจ่ายไปร่วมล้านแล้วนะ
เธอก็ตอบโต้สินะคงทำให้อีกฝั่งไม่พอใจก็เลยพาสามีขับรถมาหาถึงบ้าน
แล้วตั้งใจจะขับรถชนเธอด้วยซ้ำโชคดีตอนนั้นเนี่ยเธอยังหลบอยู่ในรถ
แล้วก็ขอโทรขอความช่วยเหลือจากสามีของเธอ

ชาคริสนี่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเต้นะครับ คุณเบ้นนะฮะสามีของนุชนะครับบอกว่ากังวลมากตอนนี้
ว่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
หนี้เนี่ยมันควรเป็นไปตามกระบวนการ
ไม่ควรจะมาข่มขู่กันแบบนี้
กู้เงินเองมาเท่าไหร่ แล้วเขาก็มาด่าเตี๋ยผม
ด่า เพราะเตี๋ยบอกว่าเอ้ยคุยกันดีๆค่อยว่ากันดีๆ อ่าแล้วก็นี้มันก็ จะอ่าขู่ไงขู่ขู่อะขู่ขู่

ให้แฟนผมลงมาให้แฟนผมลงมามาหามันอะคือถ้าแฟนผมลงมาคือมันเอาแน่มันไม่น่าทำอย่างนี้เนาะเหตุการณ์มันน่าจะคุยกันได้อะ
แต่คราวนี้เออเราก็ไม่รู้ว่าแฟนผม อาจจะผิดหรือ อีกฝั่งนึงอาจจะผิดแต่ เรายังไม่รู้ต้องถามคือหลักๆต้องถามแฟนผมเพราะแฟนผมเขาก็มีหลักฐาน
ทางตำรวจสพศรีมหาโพธิก็เลยเชิญ
คู่กรณีมาสอบปากคำนะครับแล้วก็แจ้งข้อหา
นะครับก็คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปรวมทั้งข้อหาข่มขู่ข่มเหงด้วยนะครับ
ทางผู้เสียหายเขาก็ขอคัดค้างการประกันตัวนะครับแต่ว่าสารอนุญาตประกันตัวได้นะครับ
คือทางฝั่งของคู่กรณีของคุณ นุษย์เนี่ยนะฮะกับคุณเบนส์เนี่ย
สองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะที่บอกว่าเป็นลูกชายกับลูกสะพ้ายของของนายกอบตในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
คือเขาไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าฝ่ายชายที่ชื่อเต้เนี่ยเคยเป็นข่าวอยู่หลายรอบนะฮะ ค่ะ
มีสิบสองสิงหาคมปีหกสาม ถ้าท่านผู้ชมจำได้ตอนนั้นมีการนี่ฮะ ไลฟ์
ให้ผู้หญิงกราบเท้า ครั้งที่สอง สิบสองพฤษภาคมหกสี่
ไปดักทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าโรงงาน ตอนนั้นก็ข่าวดังนะ
อีกครั้งหนึ่งสิบพฤศจิกายนหกห้า ตอนนั้นต้องไปที่ศาลไปไกลเกลี่ยกันคดีไปดักต่อยเขานั่นแหละ
ออกจากศาลขับรถปาดหน้า คู่กรณี
ชักปืนมาขู่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตั้งด่านจับไว้ได้สี่คน
พร้อมกับปืน ห้า กระบอก รถออกไปเขา บอกว่าไม่ยอมให้รถของผู้เสียหายเนี่ยแซงขึ้นหน้าไป คนในห้า กระบอกนะคะ แล้วบนรถมีนายชา นี่

ท่านผู้ชมครับทางเต้เนี่ยเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย
ขอชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะนี่หนุ่มเต้นะฮะ
บอกเอาเรื่องที่เกิดขึ้นกับฝั่งของลูกหนี้

คือเขาให้ทั้งคู่เนี่ยกู้ยืมเงิน
แล้วก็คิดดอกเบี้ยตามที่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดโกรธเคืองอะไร
ทั้งทั้งที่ถูกโพสต์พาดพิงนะ
ถึงขั้นบอกจะโกงเงินเขากับเมียด้วยซ้ำ

คือมีการโพสต์ข้อความด่ามาถึงลูกถึงเมียของเขา
แล้วเหตุการณ์ที่คู่กรณีเอาไปโพสต์เนี่ยนะ
มันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีมากกว่านั้น

แล้วที่บอกเขาจะไปขับรถชนก่อนเนี่ยไม่มีนะ
นี่เดินเข้าไปหาดีนะจะไปคุยด้วย
เขาบอกเขามีหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอนะฮะ

จะใช้หนี้พี่วันไหนจะเอายังไงมาคุย

จะยังไงลงมาคุยจะเอาไงลงมาคุย

ตกลงกูไม่ได้วันนี้กูไม่ให้มึงกลับ

เต้บอกวันที่ผมไปหาผมก็เดินลงไปหา

ไปตามพักพวกมาข่มขู่ด้วยซ้ำ
ใช้รถบรรทุกหกล้อเนี่ยมาปิดทางเข้าออกเอาไว้
ไม่ยอมให้เขาเนี่ยออกจากพื้นที่

บ้านเขา บุกบุกรุกอะไรบุกรุกอะไร ญาติพี่น้องไหมล่ะ เป็นญาติพี่น้องไหม อะไรอะไรอะไร มาดิ กูให้ถ่ายกล้องด้วย เออเก่งจังเลยเนี่ยเก่งจังเลยเนี่ย เก่งจังเลยเนี่ยทุกดอกเลยเนี่ยทุกดอกเลยอะ เออเออเออ เขาไม่ได้เขาไม่โตตามกูหรอก เออกูทุกดอกอะ เก่งอะ
เต้ก็เลยบอกใครกันแน่ที่ขู่ใคร

หรือว่าเนี่ยมากระทำกับใคร

เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาก็จะขอต่อสู้ในมุมของเขาเหมือนกัน

จะดำเนินคดีกับคนที่มาข่มขู่เขาด้วย
เขาพร้อมมาเลยโทรเรียกลูกพี่พร้อมมาเลยผมก็โอ้โห
ผมก็กลัวครับคนนี้คือใครผมไม่รู้
ผมไม่รู้จักว่าคนนี้คือใครลูกพี่
พอลงรถมาโอ้โหคนนี้หา บุคคลคนนี้หาแต่เรื่องผม
ทุกข่าวทุกเหตุการณ์ก็บุคคลคนนี้ทั้งนั้นเลย
ทั้งที่ผมก็ไม่รู้จักนะผมไปทำอะไรให้เขาผมก็ไม่รู้
บุคคลคนนี้ต้องมายุ่งกับผมทุกเรื่อง
บุคคลคนนี้ก็คืออย่างในคลิปว่าตำรวจห้ามขนาดตำรวจห้าม

ทีนี้ที่พ่อของเต้เขาเป็นนายกอบตในพื้นที่นะฮะ
บอกเขาก็ขอยืนยันแล้วก็ขอชี้แจงผ่านทีมข่าวของเราว่า
เขาไม่ได้มีอภิษฎเหนือคนอื่นไม่เคยเอาเรื่องของพ่อเนี่ยมาเกี่ยวข้อง
แล้วที่ประกันตัวมาในคดีล่าสุดตรงนี้

เพราะฉะนั้นอย่าดึงพ่อเข้ามายุ่งเกี่ยว